ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะ
คนที่โพสต์เป็นตำรวจค่ะร้อยตำรวจเอกเฉลา
ผู้กองเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเข้าเวรที่สพนางรองระหว่างทางฝนตก
หลบฝนสาราริมทางหน้าหมู่บ้านบัวตารุ่ง
ตำบลนางรองอำเภอนางรองนะคะนั่งอยู่ได้สิบนาที
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปส่งให้ภรรยาดูว่าติดฝนอยู่นะ
ยังไม่ถึงโรงพักคุยกับภรรยาเสร็จโทรศัพท์มือถือ
แบตเตอรี่เหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยปิดเครื่องค่ะครับ
ก็นั่งรอให้ฝนหยุดจู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลัดไร่มันสัมปะหลัง
ทักข้างหลังคล้ายกับเสียงผู้ชายนะคะ ทักว่าจะไปไหน
พอหันไปดูอ้าวไม่มีคนค่ะ
ก็เลยลุกไปนั่งบนรถจักรยานยนต์แทนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงคุยกัน
มีเสียงเด็กหัวเราะอยู่บนหลังคาแงนดูก็ไม่มีคนอะ

พอหยิบโทรศัพท์มาดูโทรศัพท์ก็ปิดเครื่องไปแล้ว
ก็เลยมั่นใจว่าผีหลอกแน่
รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากสาลาเลยค่ะ
ทั้งที่ฝนยังไม่หยุดนะคะ ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ผมเป็นคนไม่เชื่อ แต่พอพอเจอกับเหตุการณ์ที่ตัวเอง ผมก็ยังไม่เชื่อ ก็ยังเชื่ออยู่หรือไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ ผมก็ยังไม่เชื่อว่าผมคิดว่าผมมาหูเรื่อง ผมก็ไปคุยกับแฟนแฟนว่า ผู้กองชูบอกว่า ไปทำทำบุญนะ ทำบุญ ไปทำสังฆทานให้เขาแต่ว่า
เราผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่เลยก็ผมก็ไปคุยก็ไปถามคน ครับ แล้ววันนั้นที่ตัดสินใจโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นั่นคือถามเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราเจอมันใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ก็อยากจะถามเพื่อนในเฟสว่ามันเขาเคยเจอแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างนี้
มเลยไม่รอฝนแล้วขี่มอไซค์ออกเลย
แต่คืนนั้นออกไปแล้วผู้กองขี่กลับบ้านใช่ไหม

หมดแล้วด้วยปิดมือถือไปแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหม
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่าสิ่งที่ตำรวจเจออาจจะเป็นวิญญาณคนตายก็ได้
เพราะว่าที่ผ่านมาสาราแถวนี้มีอุบัติเหตุคนเสียชีวิตหลายศพแล้วนะครับ
แล้วก็จะใช้เป็นที่พักศพด้วยนะ
เวลาจะเอาไปเผาเอาไปฝังในหมู่บ้านจะมาพักที่สาราไว้ก่อน
คนขับรถผ่านสาราตอนกลางคืนก็มักมาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงแปลก
บางทีก็เห็นผู้หญิงมายืนข้างทางก็มีจนหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน
แล้วสาราตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวแล้วไม่มีไฟส่องสว่างด้วยนะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกัน